น่าเห็นใจจริงนะสำหรับสิงสารสัตว์เวลามันตกอกตกใจขึ้นมา
แล้วก็โอ้โหมันหนีตะเลิศไปเลย

ใช่ครับอย่างเช่นเจ้าสุนัขตัวนี้โอ้โหตกอกตกใจ
หนีเข้าไปในซอกตึกมันก็เลยกลายเป็นหมาติดซอกตึกไปแล้วนะครับ
นี่ดูสภาพสุนัขตัวนี้ ติดเลย ติดงอมแงมเลย มัน
อกไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ นั่นน่ะ
ใช่ครับจะเดินต่อไปมันก็ไปไม่ได้จะถอยก็ถอยไม่ได้เหมือนกัน
ก็ต้องให้คนนี่แหละครับไปช่วยครับ
ติดอยู่แถวไหนอยู่ด้านหลังบ้านเลขที่สองสามศูนย์ตำบลบางพระอำเภอเมืองตราดนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปช่วยเจ้าสุนัขตัวนี้ครับ
ติดอยู่ตรงซอกกำแพงของบ้านสองหลังติดกัน

ก็จะมีซอกกำแพงเล็กอยู่ตรงนั้นเห็นไหม

มัน กว้างอยู่ สักประมาณสิบห้าเซนติเมตร นิดเดียวเองนะ สิบห้า แล้วก็เข้าไปอยู่ในนั้นอะ นิดเดียวนะเออ นิด เดียวเนาะ
ความลึกของมันนะคือความยาวของซอกนี้มันประมาณสักสิบเมตรได้นะครับ
อะคุณดันัยวัดข้าวหลามนะครับ
เจ้าของสุนัขเขาเล่าว่าเจ้าลูกสุนัขตัวนี้เขาเลี้ยงเอาไว้
อายุเนี่ยประมาณสักสี่เดือนได้ มีชื่อด้วยนะชื่อเจ้าดีงาม ยังเด็กอยู่เลย ดีงาม

ดีงามเอ้ย เข้าไปติดอยู่ในซอกแบบนี้

คือเรื่องของเรื่องเมื่อช่วงเช้าประมาณสักแปดโมงครึ่งน้อง
อ๋อ ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง

น้องก็เลยตกใจ น้องเดินพาเลทด้วยหรือเปล่า

แต่ว่าเจ้าดีงามตกใจไง
มันเสียงตกใจแบบว่าตึง
เสียงดังเสียงดัง ตึงนั่นแหละ

คุณพี่เจ้าของเขาก็เอาไฟฉายไปส่องดูที่ซอกกำแพงก็เห็นพอดี
โอ้โหเจ้าดีงาม มันหลบอยู่ตรงนี้พยายามแล้วนะ สงสารอะ
เนี่ยไปจ่อเรียกอยู่อย่างนี้
ไม่ออกมาสักที มองหน้ากันอยู่เนี่ย

ก็ให้พี่กู้ภัยเข้ามาช่วย

ไปเขี่ย เหมือนดันดันดันเหรอแย่แย่มันเหรอ
เขี่ยดันเจ้าดีงามไม่ออกมา
สุดท้ายครับสุดท้ายมันก็คลานออกมา
มันก็พยายามคลานออกมาคลานออกมา
ออกจากซอกกำแพงได้ในที่สุดแหละครับ

แล้วเอาไม้ไปแหย่ๆ เคลียร์มันอ๋อ ไม้ยาวด้วยนี่
เออก็มันเข้าไปได้เนอะมันก็ต้องออกมาได้แหละ

อาจจะติดตรงไหนสักที่หนึ่งอะ ใช่แล้วล่ะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ
ก็สามารถช่วยเจ้าสุนัขตัวนี้ออกมาได้นะเอ้า
แม่ต้องขอขอบคุณพี่กู้ภัยแม่ แม่ตอนมันออกมา เห็นไหม เออ มุดออกมา แล้ ว โอ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ดี งาม ดีงาม มา แล้ว มาเลยเร็ว ออกมาเฮ้ย้ อืออือ อีกนิด เดียวอีกนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้อืดอืดเนี่ย

ไม่เป็นอะไรคะ น่าจะเป็นอย่างอื่นแล้วฮะ
ไม่ต้องเข้าแล้ว
ก็อาจจะต้องแบบหาอะไรมาปิดช่องอะไรอย่างนี้

ไม่เหลือแล้ว
คืนหาไม่เจอนะตัวดำขนาดนี้ ให้มันยิ้มสิ
ขนมันดำปิ๊ดเลย มันไม่ยิ้มอะสิ ถ้ามันยิ้มเราก็จะเห็น